หมอเพลงเป็นคำเรียกผู้เล่นเพลงโคราชทั้งชายและหญิง
และหมอเพลงฝ่ายหญิง
โดยผู้ที่จะเป็นหมอเพลงได้นั้น
ก็ต้องได้รับการฝึกฝนจากครูเพลง
ซึ่งครูเพลงก็จะดูผู้ที่เข้ามาฝึกฝนว่ามีน้ำเสียงที่ไพร้อ
บุคลิกลักษณะในการยืนการร้องว่ามีความสง่างาม
ร้องเพลงได้อย่างสนุกสนาน
และที่สำคัญต้องมีปฏิพันธ์ไหวพลิบในการโต้ตอบได้ดี
ยังเกณฑ์สาวหนุ่มป้องภูมิลำเนาจนพวกกล่าวนายแห่งนารา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน